ไปดูอีกมุมหนึ่งเรื่องของปัญหาภัยแล้งก็ยังคงคงอยู่
แล้วก็ทำให้ประชาชนหลายพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาของพิธีขอฝนจากเทวดาค่ะ
วันนี้คุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งนะคะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่จังหวัดบุรีรำ
ไปดูพิธีนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
เดือนเมษายนของทุกปีถือเป็นช่วงที่มีอากาศร้อนอบอ้าวที่สุด
และนั่นเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังเดินทางเข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเต็มตัว
ในหลายพื้นที่ของภาคอีสานแผ่นดินแตกระแหง

บางแห่งที่มีดินแดนอยู่ไกลออกไป
ก็กำลังอยู่ในสภาวะขาดน้ำเพื่อการบริโภคด้วย
และเมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล

คนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานความเชื่อ

จึงมีประเพณีขอฟ้าขอฝนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อย่างบ้านหนองทยุงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะนิยมใช้พิ
ขอฝนด้วยการสวดพระคาถาปลาช่อน พิธีสวดพระคาถาปลาช่อนนะครับเป็นหนึ่งในพิธีขอฝนที่นิยมจัดขึ้นในแถบภาคอีสานบ้านเราครับ

ก็ห่างหายจากพิธีกรรมนี้ไปนานกว่า สามสิบ ปีครับ

เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันข้างในครับ
ตำนานในนิทานชาดกเล่าถึงครั้งหนึ่งในสมัยอดีตกาล
ซึ่งเป็นปีที่ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล
น้ำในลำทานแห้งขอดจนเดือดร้อนถึงทุกสรรพสัตว์
พระพุทธเจ้าที่เสวยพระชาติมาเกิดเป็นปลาช่อน
ก็ได้แสดงอภินิหารด้วยการอ้อนวอนขอฝนจากเทวดา ปลาช่อนก็จะโผล่โผล่โผล่คอขึ้นโผล่หัวขึ้น อาแงนมองฟ้า มองไปก็จะมีเห็นแต่เห็นแต่แสงแดด
แต่แสงเห็นแต่สายลม ก็เลยนึกถึงคาถา อืม
แล้วก็ประพันธ์เป็นคาถาขึ้นมา
เป็นคำอ้อนวอน วาระสุดท้าย
เพราะไม่มีสิ่งใดที่จะขอและไม่มีสิ่งใดที่จะ พึ่งได้แล้ว
ก็เลยพึ่งพึ่งฟ้าก็แล้วกันพึ่งเทวดา
ไลออนเลยประพันธ์เป็นคาถา ที่เรียกว่าคาถาปลาช่อน ครับ
ภายในมณฑลพิธีชาวบ้านก็จะเตรียมเครื่องสักการะเทวดา
ด้วยเครื่องกระยาบวชซึ่งประกอบด้วยผลไม้เจ็ดชนิด
ขนมหวานที่มีชื่อเป็นมงคล
และที่ขาดไม่ได้ก็คือรูปปั้นเทวดาสี่องค์
พระพุทธรูปปางขอฝนหนึ่งองค์
และปลาช่อน ซึ่งทั้งหมดถูกปั้นขึ้นมาจากดินเหนียว
พิธีสวดคาถาปลาช่อนนะครับก็จะใช้บทสวดเดียวกัน
กับคาถาขอฝนทั่วไป โดยจะมีการสวดทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด จบ

ว่าหากระหว่างสวดมนต์กันอยู่นั้นมีฝน
ตกลงมา ปีนั้นก็จะเป็นการฝนตกต้องตามฤดูกาลครับ
เช่นเดียวกันหากสวดทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดจบแล้ว
ฝนยังไม่ตกลงมาและแดดยังแรงอยู่อย่างนี้
ปีนั้นหมายความว่าอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ภัยแล้งอย่างหนักครับ
แม้ว่าพิธีสวดพระคาถาปลาช่อน
จะไม่ได้ทำให้ฝนตกขึ้นมาทันที

ก็คือภาพความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันของชาวบ้าน
จนทำให้อากาศร้อนที่บ้านหนองไทร

เราจะเดินทางไปต่อที่จังหวัดร้อยเอ็ด

กับการเสี่ยงทายหลักฝนหลักแรง
พิธีกรรมจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในตอนต่อไป
เจนศักดิ์แซ่อึ้ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน